รวมถึงข่าวด้านหลังของเราด้วยค่ะคุณผู้ชม วิจารณ์ยับพีค

แต่ก็เชื่อนะความคิดเห็นก็น่าจะมาในแนวทางเดียวกันนั่นแหละ
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยใครดูอยู่ผ่านไลฟ์หรือว่าอยู่ผ่านหน้าจอ
นี่วิจารณ์ยับเด็กมต้นจับกลุ่มสูบกัญชาคาชุดนักเรียนเลย

ดูแล้วรู้สึกยังไงคะคุณผู้ชม

นี่ไงถามคนนั่งข้างน้ำแข็งเนี่ยในฐานะที่เป็นพ่อ

ห่วงเลยอะเจอสภาพแบบนี้นี่โรงเรียนไหน
เอาบอกได้แค่ว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งอยู่ที่ศรีสะเกดค่ะ

พ่นควันปุ๋ยจุดไฟแบบนี้
แล้วบ้องกัญชาเขาทำมาจากขวดน้ำพลาสติกอะค่ะ
ผู้ชายดูดก่อนนะส่งให้ผู้หญิงบ้าง
เนี่ยคลิปนี้ค่ะทางเรสเกาก็โพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์นะ
บอกว่านี่มันเป็นผลมาจากกัญชาเสรีหรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยค่ะว่า
ทำให้มีนักเสพหน้าใหม่อายุลดลงเรื่อย
คือเรื่องนี้พี่พวกพี่กัญชาเลิฟเวอร์อย่าโกรธเบิร์ตน้ำแข็งดอมนะ
คือถ้าพี่สูบเสพแล้วพี่ดูแลตัวเองได้
แต่อันนี้เด็กอายุยังน้อยมันเข้าถึงกัญชาแล้วเนี่ย
คือยังดูแลตัวเองไม่ได้หรอกยังเป็นเยาวชนนะครับแล้วอายุยังไม่ถึงยี่สิบมันผิดกฎหมาย
อันมต้นไม่เกิน๑๕๑๒๑๕อายุแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้นะพอเราเห็นคลิปแบบนี้มาก็เลย
ต้องถามผอโรงเรียนในคลิปนี่แหละค่ะผอบอกว่าเป็นโรงเรียนสอนระดับอนุบาลถึง
หกอยู่ในศรีสะเกดนั่นแหละยอมรับเป็นลูกศิษย์ของผอจริง
อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยนะที่ถามกับผอเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักยี่สิบกว่าวันแล้วล่ะ
นักเรียนคนนึงเนี่ยเป็นเป็นออทิสติกอะนะคะ ไปซื้อกัญชาสดมา สี่สิบ บาทคุณผู้ชม
คือมันเข้าถึงง่ายสี่สิบบาทไปซื้อมาจากตลาดนัดแล้วก็มาตากแห้งเลยนะ
แล้วเด็กคนนั้นทำบ้องกัญชามาเองก็ดูจากในโซเชียล
ทั้งเรื่องของการทำบ้องเอาขวดน้ำพลาสติกมาตัด
ดูถึงวิธีการเสพเอาทำยังไงเราเราปฏิเสธไม่ได้อะ
ว่าเด็กในวัยนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ใช่ ใช่เลยมต้นเนี่ย มสามจะขึ้นมสี่เนี่ยโอ้โหกำลังจังเลย แล้ว ใช่ค่ะ
กำลังจังเลยเด็กรุ่นนี้ วัยนี้ กำลังจังเลยอะ ใช่ ค่ะ
อยากรู้อยากลองไปหมด เออเนี่ยแล้วก็เสพอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน เออ
ทีนี้พอทราบเรื่องก็เรียกเด็กในคลิปเรียกผู้ปกครองเนี่ยนะ มา ครับ
มาสอบเรียกเด็กมาสอบถามแล้วก็ตักเตือนผ่านทางผู้ปกครองไป
รวมถึงทำประวัติไว้แล้วล่าสุดอะผอเอาเด็กมสองนะห้าคน
ผู้ชายสามผู้หญิงสองก็ที่ไปสูบกัญชาในคลิปนี่แหละ
พาไปหาตำรวจนี่นี่นี่ตอนพาเข้าพบตำรวจที่โรงพักบึงไพร
ทีนี้ ถามว่าตำรวจเอาผิดกับเด็กไหมล่ะไม่ได้เอาผิดอะไรกับเด็กหรอกค่ะ
อายุยังไม่ถึงสิบห้าก็ยังเป็นเยาวชนกันอยู่นะคะ
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนตำรวจว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็บอก
หนูหนูอย่าทำเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะลูก
แล้วบอกพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเข้มงวดกับลูกหลานนะ
ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะ
แล้วอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมนอกจากตำรวจเขาจะขยายผล
เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะไปตามหาเลยคนขายกัญชาให้กับเด็กคือใครอะ
ดูไม่รู้เหรอเห็นทรงไม่รู้เหรอว่าเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่เองอะ
ยังไม่ถึงสิบห้าเลยแล้วทำไมยังขายให้
เรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องฟังทางเสียหนูหน่อยไหมคะ
เสียหนูเนี่ยเขาจะว่ายังไงเขาจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
คือเรื่องนี้ครับรองนายกอนุทินเนี่ยฮะเคยบอกว่ากฎหมายกำหนดชัดเจนว่าห้ามผู้อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีใช้ประโยชน์จากกัญชาทุกกรณี
และห้ามสูบในสถานศึกษา ชัดไหมคุณผู้ชมฮะ
ชัดแต่คืออันนี้ผิดหมดเลยยังไม่ถึง๒๐ละ๑ สองสูบในห้องน้ำที่โรงเรียน
ครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ออกประกาศข้อบังคับนี้ใช้เป็นกฎหมายเช่นกัน
ดังนั้นคุณอนุทินบอกเรื่องนี้ตำรวจต้องไปดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนผอโรงเรียนเองก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ของพรรคภูมิใจไทยเลยครับ
ต้องคุยกับกระทรวงศึกษาไหมครับท่านในสถานศึกษาอะไร

ก็กฎหมายบอกว่าห้าม เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทุกกรณี
กฎหมายบอกว่าห้ามมีการสูบในสถานศึกษา
แบบนี้ทางกระทรวงต้องมีการออกมาตรการอะไรหรือว่า

ก็ออกกฎหมายเรียบร้อยออกออกประกาศเรียบร้อย

แค่นั้นเอง ท่านคะแต่แม้ว่า
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
บางคนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กมหนึ่งก็เริ่มมาหัดขายยากันแล้ว
แล้วพอเราบอกไปว่าจริงตำรวจบอกเดี๋ยวจะขยายผลใช่ไหม
เอาผิดกับคนขายคือทุกคนก็เห็นด้วยแหละ
เพราะว่าเด็กยังอายุไม่ถึงยี่สิบอยู่แล้วแล้วคุณขายให้ได้ยังไง
คือเวลาเรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับกัญชา
แล้วคุณผู้ชมอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องดูเป็นเรื่องด้วย
บางเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายของพักภูมิใจไทยซะทั้งหมดนะฮะ